ด้านหลังนี่ว่ากันด้วยเรื่องกะเพราหมูกรอบ
แต่คุณกะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
คำเดียวประโยคเดียว หงายหลังเลย เออ ฮะ

เพราะอะไรมีภาพให้เห็นจังหวะโดนเตะเสยหงายหลังเลยค่ะ นี่นี่นี่นี่บักนี่
คุณมันอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่ก็เห็นจังหวะอยู่นะ
นี่เสื้อสีดำคนนี้นี่ไปแล้วนี่
ยังมีต่อยังมีต่อแบบนี้อีกอะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนตีสี่เลย
ร้านนี้ร้านอาหารแชมป์อยู่ที่อำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
คนที่หงายลงไปเนี่ยคือใคร
คือนายอภิชาติประจงอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
เขาเป็นพนักงานบาร์น้ำอยู่ในสถานบริการในจังหวัดนั่นแหละ ครับ
แล้วก็เป็นลูกค้ามาซื้ออาหารตามสั่งที่ร้านนี้
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาแจ้งความคนนี้เลย
ที่โดนเตะนะมาที่สพเมืองมหาสารคาม
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงดิฉันจะให้เขาถอดแมส
ให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมจะเห็นรอยเลย
ว่าไอ้ที่โดนถีบโดนเตะจนหงายน่ะ
เนี่ยอันนี้ดูตามข่าวก่อนคุณเห็นไหม โอ้โห

ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณอภิชาติ
ทำไมไปพูดอะไรไม่เข้าหูเข้าโดนถีบตกเก้าอี้แบบนี้
ผมพูดแค่คำว่ากระเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพูดประโยคเดียวถึงเจอแบบนี้
คืออย่างนี้คุณผู้ชม วันนั้นน่ะนะ
คุณอภิชาติเขาเลิกงานมาเสร็จแล้วปั๊บไปที่ร้านใช่ไหม
บอกกับแม่ค้าแม่ค้าเอากะเพราหมูกรอบสองกล่องครับ

กล่องนึงไม่ได้เอาทีนี้หลังจากนั้นก็รอ
รอเสร็จแล้วปั๊บมีวัยรุ่นมาไงดอมคุณผู้ชม
มากันสี่ห้าคนเดินมาในร้านป้าข้าวกะเพราหมูกรอบครับ
แค่นี้คือสั่งเหมือนกันกับอภิชาติ
อภิชาติบอกว่าผมปากไวไปหน่อย
ผมก็เลยบอกว่ากะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
แล้วพอเขาพูดเสร็จนะเขายังยิ้มเลยอะ
อีกฝ่ายนึกว่าเยาะเย้ยหรือเปล่า ใช่
โดนเตะไปเลยอะค่ะฟังเขาหน่อยค่ะ โอ้
เรารู้ไหมเรื่องทะเลาะเรื่องอะไร ผมพูดแค่นี้แล้วผมก็ยิ้ม
ปากไว้ไปหน่อยไงแหละ กะว่าจะแซวเขาด้วยเหรอ ไม่ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยบอกว่า
กะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับแล้วผมก็ยิ้ม
แค่นั้นนี่แหละครับแล้วก็โดนมาแบบนี้ครับ
นี่แหละครับอย่างที่เห็นครับ เห็นไหมล่ะดูทันไหมล่ะคุณผู้ชม
เขาถอดให้ดูแล้วก็ให้เห็นแผลตรงแบบตรงกลางตรงขากันไกลตรงจอลายตรงนี้
ต้นเหตุมาจากสั่งกะเพราหมูกรอบเหมือนกัน ดอมดอมว่ามาจากกะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับ
หรือมาจากที่เขาส่งยิ้มให้ เออ นั่นน่ะสิ ถามคุณผู้ชมแบบนี้แต่นี่ยังดีนะ
พอหลังจากโดนเตะไปแล้วเนี่ยเจ้าของร้านไปห้าม ห้ามกลุ่มวัยรุ่นที่มากันสี่ห้าคนนะคะ อ๋อ
ไม่ให้รุมต่อแล้วทีนี้ก็เดินออกจากร้านไปคุณอภิชาติอะ
ตอนคุยกับตำรวจยังขำกันอยู่เลยนะเหมือนมองเป็นเรื่องตลกไปเลยอะ ก็ได้ยินไหมล่ะพอเขาพูดว่าพูดเสร็จผมก็ยิ้มที่เหลือก็ฮาครืนกันหมดเลยอะเออคือเขาก็บอกว่านี่ไงเพราะอย่างนี้หรือเปล่าถามว่าอภิชาติอภิชาติเจ็บตรงไหนบ้างนอกจากตรงคาง
แล้วเนี่ยหัวเข่า เมื่อกี้ก็เอาให้ ดูนะแล้วบอกผมอะบ่ใส่ บักพริก
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มนี้เลยแต่ผมโดนแบบนี้
แหมด้วยเรื่องกะเพราหมูกรอบหมดแล้วครับคำเดียวเลย
ตำรวจรับแจ้งความไว้แล้วนะคะแล้วก็ชุดสืบสภเมืองมหาสารคาม
ก็ลงพื้นที่ไปถามพวกข้อมูลของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้นะเราไปถามมาว่าเอ๊ะรู้จักไหมเนี่ย
ยังไม่มีใครเคยเห็นกลุ่มนี้นะแล้วจากกล้องวงจรปิดอะ
ดอมเห็นใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันมันมองไม่ค่อยชัด
แต่มันเห็นพฤติกรรมของเขาอะค่ะเดี๋ยวตำรวจขอเวลาทำงานอีกหน่อยนะ
เห็นรอยแผลแบบนี้ก็เจ็บไปนั่นแหละ
อะตำรวจเชื่อว่าน่าจะตามตัวมาได้เร็วๆนี้นะ ครับ